น้ำเงินคุณซิมคือนักสู้ผู้ชนะศึกมาหนึ่งสมัยของเรา
ทุ่มเทให้กับคนที่ไม่รักมีแต่เหนื่อย
ทุ่มเทให้กับงานไปเรื่อยๆถึงจะเหนื่อยแต่ก็ได้เงิน
สวัสดีค่ะ ชื่อศรีรัตน์นามสกุลล้ำสกุล
ชื่อเล่นซิม อายุ สามสิบสี่ ปี อาชีพแม่ค้าขายถั่วต้ม
วันนี้ซ้อมร้องเพลงมาเต็มที่แล้วค่ะ

เมื่อก่อนเขาก็จะรับงานช่างเชื่อม

ทำมาวันละไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง

ส่วนข้างขวาก็คือสั้นสามร้อย
เขาดูแลทุกอย่าง
ในเวลาที่เราทำอะไรไม่ได้

ตลอดเวลาช่วงที่ไม่ได้ทำงานเลย

ที่ทำให้ทุกอย่าง
ทำให้รู้ว่าความรักมันมีอยู่จริง

เขาจอดปุ๊บเราก็ท้ายถึงท้ายเขาเหมือนกัน
แล้วเขาก็ยังไม่เห็น เขาก็เหมือนจะเห็นแล้วล่ะค่ะ

เห็น คุ้นๆแล้ว เห็นรถเมียจอดอยู่ข้างหลัง
คุณซิเปิดประตูรถและเดินมาอย่างช้า

รู้ว่าแว่นหลุด เดี๋ยวแว่นหลุดคืออะไร?

เขาว่ากันว่าความรักทำให้คนตาบอด

คุณยายค่ะแล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้คะ
เผื่อแฟนคลับเอฟซีที่อยู่ทั้งบ้าน

มีความรู้สึกว่าแต่งแล้วเป็นตัวเองมากที่สุด
มากที่สุดดีกว่าชุดเป็นนักเรียนผมเปียอะไรอย่างนี้
พอแต่งแล้วเหมือนวิญญาณมันเข้าสิงเลย ค่ะ เหรอฮะอ๋อ

แล้วแต่งแบบนี้กระแสการตอบรับเป็นไงคะเวลาไปงงไปงานดีไหม
เป็นชุดที่แต่งแล้วได้ติ๊บทุกงาน
ไม่มีงานไหนที่ไม่ได้เก็บ
ยังไม่ได้เลยก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้สักนิดเลยเหรอคะ ก็คือไม่ได้เลย
อย่างนี้แฟนเป็นนักร้องนะ
หน้าตาก็ไม่ใช่ว่าจะขี้เหลถึงขั้นเรียกว่าหน้าตาดีทีเดียว

เวลาเขาแต่งสวยเคยไปดูเขาไหมฮะ เคยครับผม
แล้วเขามีแขกมาแบบ ก็มีอะไรมีไหมฮะ มีครับมี
แล้วรู้สึกไงคุณพี่ชายรู้สึกไง
ส่วนมากจะไม่มอง แกล้งแบบไม่ไม่เห็นดีกว่า
แต่หลังมาเราเชื่อใจกันมากขึ้น
ไม่เคยนอกรู่นอกทางสักครั้ง
ก็เลยเกิดเป็นความเชื่อใจส่วนมากจะขำมากกว่าแล้ว ค่ะ
แล้วเวลาแต่งแบบนี้กับแต่งสวยชอบให้แต่งแบบไหนคะ
แบบนี้มากกว่า ชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้
กลางคืนเคยแต่งแบบนี้แล้วกลับบ้านกันไปสองคนไหม เคยไปกับยายหรือ

มันได้ฟิลไหมฮะได้ฟิลไหม

ได้ ได้ feel เนาะ คำถามไม่เท่าไหร่แต่ชอบคำตอบ เหมือนเหมือน
เหมือนเหมือนถั่วครับยิ่งแก่ยิ่งมันครับ
เอ๊ะบ้านนี้ขายของเก่งนะฮะ

เรียกว่าเป็นงานของภรรยานะเราก็ต้องเข้าใจ
เขาก็ทำอย่างนี้ก็เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
คุณแม่เคยไปดูลูกสาวไปร้องเพลงไหมคะทานโทษ
แล้วไปดูเวอร์ชั่นไหนคะเวลาไปเจอเขา

ก็มีแต่งเป็นรัดแกะ
แล้วก็คนแก่แล้วก็แต่งสวยค่ะ
คุณซิมนะตอนนี้เป๊กว่างานเริ่มจัดได้แล้วล่ะ
งานบวชงานแต่งอะไรน่ะเริ่มมีแล้ว

ด้วยนะคะกับซิมสีนะคะก็
เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง หก หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ
จ้างไปงานได้งานบุญงานบวช
งานแต่งงานกลจุกพ่อตาอยากจะแต่งแม่ยายอะไร
ได้หมดนอกจากการแสดงแล้ว
ก็ถ้าอยากรับประทานถั่วต้มอร่อยคัดมันทุกเม็ด

เอาละครับตอนนี้ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของคุณซิมกันบ้างนะครับ
ในยกที่สี่นี้ยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
อินโทรยกที่สี่ของคุณซิมมาเลยครับ
เพลงนี้บอกก่อนเลยว่าถ้าไม่เซียนจริงไม่แกะจริงคือยาก
เพราะว่าเร็วมาก

บอกเงินจากเม็ดนะ น่าจะเคยร้องมานะครับ
ร้องสนุกสนานร้องผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่มีใครสนใจ
แต่เพลงนี้จำพั่วจริงนะคะ
คำเยอะคำยากด้วยแบบไม่ใช่ภาษาเราด้วย

ก็ต้องพูดได้ค่ะมีผัวเป็นอีสานค่ะ

ถ้าจะร้องโดยเอาเนื้อเพลงเป็นที่ตั้งเลยพอจะไหวไหมครับ

เวลามันไปมันจวดจวดจวดไปเนี่ยมันมีโอกาสพลาดเยอะ

กระดกลิ้นทันแน่แล้วเราก็มีสามีอีสานด้วย
อัคระมาให้เราแล้วเนี่ย คิดว่าเราไปรอดแน่
ก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วยก็ได้นะคะงั้นเรามาถามจิตใจลุงนบสักนิดนึงไหมคะ อยากให้ใช้ตัวช่วยไหมคะลุงนบ ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจล่ะคะ ครับ ถ้าเขามั่นใจไม่ต้องใช้ อืมถ้าเขามั่นใจ แต่เขาไม่มั่นใจอยากให้ใช้

เรามีตัวช่วยให้นะครับสำหรับ ในการชิงล้านของคุณซิม
และในยกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ
ใจเด็ดมากนะคะทุกคนในครอบครัว

ก็ไม่ไม่ทราบว่าเขาจะแน่ใจหรือเปล่า
ถ้าไม่แน่ใจก็ให้ใช้

ถ้าแน่ใจก็ไม่ต้องใช้

คุณพี่ชัยคะเห็นบอกตะโกนว่าให้ใช้ให้ใช้
เพราะว่าอะไรฮะ เนาะ เพราะเป็นเป็นเพลงเร็วครับผม ครับ

ใช่ไหมคะอันนั้นลูกทำไมลูกเชียร์ให้คุณแม่ใช้ล่ะคะ เพลงอันนี้มันเร็วมากเลยค่ะหนูก็เลยใช้ ใช่ไหมคะ
เพลงมันเร็วใช่ไหมคะเนี่ยหนูยังเชียร์เลยหนูคุยกับคุณยายให้พี่เป๊กทีสิคะ เนาะนานยังเชียร์ให้ใช้เลยถูกไหมคะ แม่ปลอมตัวมาเองค่ะ ค่ะ ใช่ไหมคะนี่คุณแม่ปลอมตัวอยู่เหรอคะ แล้วนี่เห็นคุณแม่แต่งอย่างนี้บ่อยไหมคะ ชอบไหมคะ อ๋อ บ่อยค่ะ แก่ค่ะเดี๋ยวแกนี่
คุณแม่หรือว่าคนนี้ครับ ใครแก่ ใครแก่ฮะ อ๋อคุณแม่นะฮะโอ้อัน คนนี้ค่ะ

แต่คุณแม่ตัดสินใจไปแล้วค่ะว่าไม่ใช้ตัวช่วย
งั้นอันอวยพรคุณแม่หน่อยสิคะอวยพรหน่อย
ตอนนี้หนูรักคุณแม่นะคะ

ตอนนี้หนูรักคุณแม่ ขอบคุณนะคะ

ไม่เคยพาไปร้องเพลงค่ะแต่ว่าเคยพาไปเต้นบนเวทีอะไรอย่างนี้

เอาละครับก็ยังคงตัดสินใจ

ยังอยู่ครบนะครับสองแผ่นที่มีสิทธิ์ใช้
ฉะนั้นก็ขอให้โชคดีนะครับคุณซิม

ตั้งสมาธิตั้งสติให้ดีทีเดียวนะครับ

ยกนี้นะครับเงินสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท

ยกที่สี่เพลง มาครับ
น้องฮักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำ
และเป็นหยังคนที่บอกว่าฮักกันมันคือสร้างใจดำกระทำใจน้องคัก
เลิกกันไปบ่เท่าใดก็มีไม่น้องเลียวเห็นยามใดมันต่ำใจต่ำตัก
แล้วเรื่องยังน้องสิยอมจมปักใช้ชีวิตโสดให้มันคักคัก โลดแล้ว
ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพอสำนี
สิไปทางใดกาไปน้องบ่ได้สนใจ ของจังสิหาอยู่ไสก็มี
ตั้งแต่มือที่อายทิ้งป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี
ก็แค่ผู้ชายชั่วสัวหลายใจแบบนี้
โอ้ย บ่งึดจักเม็ด
มื้อที่เขาทิ่มป่าบ่ต้องมาขอคืนดีหัวใจดวงนี้
มันจือแล้ว เชิญไปหาคนใหม่น้องบ่ได้อยากเป็นควายสิไปใส่ทางใดก็ไป
บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้องให้ไอ้กลับคืนไปซะไป
บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา
ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี
สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจ ของจังสิหาอยู่ไสก็มี
ตั้งแต่เมื่อที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี
ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้
โอ้ยบ่งึดจากเม็ด

เพลงนี้ถ้าไม่เคยร้องมาก่อนนี่โอ้โหไปยากเหมือนกัน
ถ้าไม่ใช่นักร้องการแบ่งวักลมหายใจก็อาจจะไม่ได้แบบนี้ค่ะ
เชิญลุงนบขึ้นมาเลยค่ะมา ในรอบนี้ค่ะยกที่สี่นะคะ
เงินสะสมร่วมกันเนี่ยมีอยู่สี่หมื่นเพราะฉะนั้นต้องถูกทั้งคู่นะคะ
ถึงจะได้ไปต่อนะคะ ถ้าถูกทั้งคู่ได้ไปต่อ
ผู้ที่ร้องผิดก็รับเงินทุนปลอบใจ ห้าพัน บาท ค่ะ
แต่ถ้าถูกทั้งคู่ดีที่สุดครับได้ไปต่อนะครับ
เป็นไงครับลุงนบเพลงเมื่อสักครู่รู้จักไหม
ก็เคยได้ฟังเคยได้ฟังอยู่จักเม็ด
ชายเขาจะชอบเปิดแล้วเต้นแต่ว่าผมร้องไม่ได้
ผมถามนิดนึงมัน มันแปลว่าอะไรครับฟัง

ไม่สนไม่ แคร์ ไม่ แคร์ Don't care ไม่แคร์ไม่แคร์เลย ไม่มีไม่มีไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกับ
ฉันอะไรอย่างนี้ เหมือนเหมือนมันเข้าตัวผมอีกแล้วเนี่ยนะ
ไม่คิดไม่คิดมากนะคะ
เพลงนี้แหมไม่น่านะเพลงนี้ไม่น่าจะเข้าแล้ว
นะคะขอให้ทั้งคู่โชคดีนะ
เพื่อชิงเงินร่วมกันต่อไปอีกนะฮะ
ขอให้รอดเพลงนี้ค่ะขอให้รอดทั้งคู่ค่ะมา
ยกที่สี่นะครับยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
แล้วนักสู้ชิงร้านนะครับคุณซิมและคุณนบนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
นักสู้ทั้งสองผู้แบกความหวังของคนที่ตนรัก
ยกที่สี่นี้พวกเขาจะจับมือกันสานฝันต่อไปได้สำเร็จหรือไม่

หนึ่งทำตาให้แฟน ให้ตาหายดีอะไรอย่างเงี้ยไปทำเลสิก
แล้วก็สองก็ทำฟันให้แม่ สามก็เป็นเงินทุนการศึกษาให้ลูก ค่ะ
ถ้าได้ไปก็อยากจะไปหาดูสถานที่เปิด
ให้เขาได้ขายของเป็นธุรกิจของตัวเองเพื่อจะได้อยู่ดูแลลูกตลอด

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท

ชิงล้านกัน
ต่อในยกที่ห้าต่อไปเลยครับโอ้ย เย้โอ้ยรอบนี้เพิ่งได้เห็นความดีใจของลุงนบนะกระโดดเลยอะกระโดดเป็นเด็กเลยอะลุงนบ ชอบ จริงๆ ค่ะ นะฮะถูก ต้องนะครับ ร้องได้ทั้งคู่ นะครับอันนี้นะฮะสิ่งแบบนี้นะครับที่เราต้องการก็คือต้องร้องให้ถูกทั้ง
ท่านถึงจะมีสิทธิ์ไปลุ้นกันจนถึงยกที่สิบถ้ายกที่สิบยังร้องได้ถูกแบบนี้กัน

ละหนึ่งล้านบาท โอ้อยากให้เป็นอย่างนั้นค่ะคู่นี้เชียร์เหลือเกินค่ะ ซึ่งทางรายการของเราตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าอยาก

เหลือผู้ที่เขาประสบปัญหาทางด้านการเงินเงินทุนที่ใช้หมุนเวียนในชีวิตจริง
คุณซิมดีใจไหมคะดีใจค่ะ
ผ่านมาแล้วนะคะชิงเงินร่วมกันมาแล้วนะคะ

เพลงที่ห้านะครับเงินทุนสะสมเพิ่มเป็นหกหมื่น
แล้วเงินทุนปลอบใจสำหรับผู้ที่ร้องผิดก็เพิ่มจาก ห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาท ค่ะ
เอาละครับคู่นี้ดุเดือดจริงนะครับ
คุณผู้ชมร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านของเรานะครับ
ดุเดือดมากเลยนะครับต้องห้ามพลาดการติดตามนะครับ

แล้วนี่เป็นคู่แรกนะคะที่สามารถประคับประคองชีวิตคู่ระยะสั้นมาถึงเพลงที่ห้าได้นะ

อาจจะทำสถิติสูงสุดก็ได้ใครจะรู้นะครับ

แต่วันนี้เวลาหมดแล้วต้องมาลุ้นกันต่อครั้งหน้าค่ะ
ว่าจะผ่านเพลงที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปได้หรือไม่ค่ะคุณผู้ชม ในร้องได้ให้ล้านนะครับนักสู้ชิงล้านทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติแล้วทั้งสองวันครับคุณผู้ชม
ค่ะแต่ว่าจบจากรายการของเรานะคะดูกันต่อเลยค่ะ
อีกรายการหนึ่งก็สนุกและลุ้นมากพร้อมเรื่องราวชีวิตค่ะ

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ครับ

ประคับประคองกันผ่านไปถึงยกที่ห้าได้สำเร็จ
ซึ่งเงินทุนสะสมจะเพิ่มเป็น หกหมื่น บาทเลยทีเดียว
มาร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเขากันต่อในครั้งหน้าครับ
ลุงเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้หนูตื่นเต้นมากเลย

ใช่เรามาครึ่งทางแล้วเราต้องสู้ไปด้วยกัน
กลับไปซ้อมร้องเพลงให้แน่นกว่านี้นะคะ

เราจะเอาเงินล้านกันนะคะ
ยังไงทางบ้านฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ

เอาถั่วครับถั่วนี่ถั่วนี่ดูนะครับ

ถั่วครับผม สัญญา สัญญา บ้านทุ่ง ลืมคลองลืมคุ้ง ลืมทุ่งลืมรักสองเรา รักมาก่อนใคร
ตื่นช้าไปต้องช้ำใจ
ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนครับ